ไปดูความคืบหน้าคดีสลดที่เกิดขึ้นกับนักเรียนชั้นม หก

หลังจากถูกแทงเสียชีวิตบนรถเมย์เป็นฝีมือของ
เด็กนักเรียนโรงเรียนเทคนิคที่เป็นโรงเรียนคู่อริกันนะครับ

ที่พูดกับเจ้าตัวก่อนไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยเมื่อวานนี้

ที่ได้พูดกับลูกซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจ
และถือเป็นอนาคตของครอบครัว
แต่กลับถูกเด็กเทคโนโลยีกรุงเทพ
ใช้มีดแทงบนรถเมย์จนเสียชีวิต
เพียงเพราะแย่งที่นั่งกันบนรถเมย์เท่านั้น
ความฝันของก้าวเนี่ยเขาอยากเข้าเกษตร
เขาอยากเข้าเกษตรแต่ว่า ความฝันที่เขาอยากจะเป็น
เขาอยากเป็นทหารมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะเขาอยาก
เขาอยากเป็นทหารมาก
แต่ว่าเขารู้ว่าที่บ้านไม่อยากให้เขาเป็นทหาร
เขาก็เลยตั้งก็อยากให้เขาเรียนตามปกติเรียนมหาลัยตามปกติ
เขาก็ทำตามที่ตุ๊กตาต้องการ
คราบเลือดและร่องรอยต่างๆบนรถเมย์สายนี้
ยังคงเหลือให้เห็นหลังคนขับและกระเป๋ารถเมย์
พยายามล้างออกไปแล้วเมื่อวานนี้
เขาบอกเล่าว่าทำงานมากว่า ยี่สิบ ปี
ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ไม่คาดคิดว่าชายหญิงสองคนที่รับขึ้นรถ

รับว่านาทีนั้นต้องเรียกตำรวจเพื่อช่วยเหลือน้อง
ตัดสินใจขับรถเมย์เข้าสอนอท่าเรือ

ไม่ให้คนร้ายลงจากรถเพื่อหลบหนี
เขาไม่เห็นตกใจค่ะตกใจ
ตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าขึ้นมาแค่สองคนไม่น่าจะเกิดเหตุ

ส่วนนักเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพที่ก่อเหตุนั้น
ตำรวจดำเนินคดีใน๓ข้อหานัก
คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ

สาเหตุที่แจ้งข้อหาฆ่าโดยเจตนา
เพราะลักษณะแผลที่คนร้ายแทงเหยื่อจำนวนหลายแผล

แต่เป็นการหวังผลทำให้เหยื่อเสียชีวิต
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน